ไปดูเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลกันหน่อย
จากที่มีการเผยแพร่ภาพเด็กชายคนหนึ่งที่เป็นออทิสติก
ปั่นจักรยานแล้วก็พ่วงรถพ่วงด้านหลัง
ซึ่งมีล้อรถขนาดใหญ่พ่วงไปด้วย
หลายคนเห็นภาพก็สงสารทำไมต้องมาทำงานแบบนี้

จากกรณีที่ไปพบนี่คนนี้แหละครับ
น่าจะเป็นเด็กหนุ่มนะอายุน่าจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ

แล้วก็มีการลากรถพ่วง

ซึ่งมีก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน

อีกข้างหนึ่งก็เป็นรถยนต์ล้อธรรมดา

จนมีการแชร์ภาพความน่าสงสาร
ของน้องคนนี้ในโลกโซเชียลครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของชายคนดังกล่าวพบว่า นายปนัยกร มั่นจันยาน้องภูมิ
น้องภูมิอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วคุณผู้ชมนะฮะมีอาการป่วยเป็นโรคออทิสติกแล้วก็ไม่ได้มีฐานะยากจนอะไรครับ
ก็เลยไปคุยกันไปสอบถามทางด้านของผู้ปกครอง บอกว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อแล้วก็ข้อมูลเนื่องจากว่าเป็นข้าราชการ
ทราบว่าลูกชายเนี่ยชอบไปทำงานรับจ้างซึ่งเคยห้ามปรามแล้วแต่ว่าน้องภูมิเองไม่ฟังครับ
น้องภูมิจะออกจากบ้านเวลาที่ผู้ปกครองออกไปทำงาน ซึ่งหากผู้ปกครองอยู่บ้านน้องภูมิก็จะไม่ออกไปไหน
แล้วก็เคยฝากให้น้องทำงานอยู่ที่ทำงานหลายที่แต่ก็ทำได้ไม่นานครับ ซึ่งงานที่ทำอยู่เนี่ยทางบ้านเองเป็นห่วงมาก
แต่ไม่รู้ว่าจะห้ามปรามอย่างไรผู้ปกครองเองก็ยังบอกว่าที่บ้านทำสวนเกษตรอยู่หลายสิบไร่
เคยให้น้องไปทำแต่ก็อดทนได้ไม่นานก็อยากออกไปทำงานรับจ้างแบบนี้น้องน้องชอบมากกว่านะครับ
ใครเห็นก็ระวังน้องเขาด้วยละกันขับรถอยู่ริมทางแบบนี้นะครับ